คือตอนนี้พ่อแม่เขาขวัญภาวะเลยพ่อแม่ที่แบบเอาศพลูกไปฝังไว้ที่นั่น
ก็รีบไปที่สุสานนี้เลยนะคะ
แล้วก็ไปขอดูว่าศพลูกฉันยังอยู่ดีหรือเปล่า
ไปขอเปิดดูเลยเหรอ ใช่ค่ะเพราะว่าแหมเราก็กลัวเนาะ เนี่ยเปิดดูแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่นี่นี่เปิดดูเลย
นี่คือนางสาวออนกัญญานะคะมากับนายสุริยาทิพยากร
พ่อและแม่ของน้องยาธิดาอายุคันเก้าเดือน
เสียชีวิตจากเหตุรกพันคอค่ะ
ก็รีบเดินทางมาที่สุสานสุขนิรันดิ์แห่งนี้เลยนะคะ
หลังทราบข่าวว่ามีคนแอบมาขโมยศพเด็กไปสิบศพ
ก็อยากจะมาดูค่ะว่าลูกฉันยังอยู่ตรงนี้ไหม
ยังนอนหลับอย่างเป็นสุขอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ก็โล่งใจนะคะที่ลูกของเธอยังอยู่
นายสุทนสุขล้นเหลือวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
ก็ที่อยู่หน้าวัดบ้านฉางเนี่ยบอกว่า
เรื่องคุณสายมนต์ดำมันเป็นเรื่องลี้ลับสำหรับคนไทยนะ
แล้วก็เป็นเรื่องลี้ลับของประเทศเพื่อนบ้านด้วยมีมานานแล้ว
ถ้าไม่มีเหตุคงไม่มีใครอยากเข้าไปทำอะไรในป่าช้าอยู่แล้ว
ก็ขอเอาใจช่วยตำรวจละกันให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
จะได้รู้แน่ชัดว่าต้องการอะไรกันแน่ถึงต้องขโมยศพเด็กทารกไปแบบนี้
นายชานรงค์พลาชีวะ คนขับตุ๊กๆที่เคยรับพระต่างถิ่นไปปักกลดในป่าช้าบอกว่า
โลงหลุมศพให้หมดแล้วนับยอดศพทารกที่เหลือเลยดีกว่า
อยากจะฝากขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในชุมชน
เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลกันให้หน่อย
รวมถึงหาข่าวด้วยว่าในพื้นที่นี้เนี่ย
มีบรรดาหมอผีจอมขมังเวศพักอาศัยอยู่ใกล้ๆแถวไหนหรือเปล่า
ทีนี้นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธค่ะ
บอกว่าตรวจสอบแล้วศพเด็กอยู่ครบ
ไม่ได้หายไปไหน อยู่ครบ
แต่อาจจะเกิดการย่อยสลายไปตามการเวลา

อำเภอนะคะให้ช่วยกันสอดส่องดูแล
สร้างความเข้าใจกับประชาชนในเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะว่าทำให้ประชาชนและชาวบ้านเนี่ยหวาดภาวะไปหมดแล้ว
แล้วก็เริ่มที่จะหลงเชื่อในเรื่องของศัยศาสต
เรื่องของอะไรพวกนี้มากจนไม่เป็นอันจะทำอะไร อืม